เนื่องจากได้รับแจ้งจาก เจ้าหน้าที่ว่า
สถานที่นี้อาจจะเข้าใจผิดนะครับ
ผมเชื่อไม่ได้เจตนาอาจจะเข้าใจผิดว่าเหมือนกับห้องสัมมนา
ดังนั้นก็มีเศษอาหาร ภาชนะ ที่ห่ออาหารเครื่องดื่ม
หลังจากประชุมแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่นักการไปทำความสะอาด
ก็รายงานว่า เต็มไปหมดนะครับในบางที่ก็เรียน
เราว่าห้องนี้ไม่ใช่ห้องสัมมนานะครับห้องประชุม
ซึ่งข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดสถานที่ประชุมของสภา
ย่อมเป็นที่เคารพและเป็นเขตหวงห้ามนั่นขอพวกเรานะครับ
ผมเชื่อไม่ได้เจตนาเพราะเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว
แต่อาจจะโดยเข้าใจว่าเหมือนกับห้องไปสัมมนาทั่วไป
ที่เราอาจจะเอาอะไรมากินมาอะไรอันนี้ต้องไม่มีนะครับ
ถ้าจะทานหรือ ต้องกรุณาออกนอกห้อง
เพื่อให้สภาของท่านและของผมมีความเป็นมาตรฐานนะครับ
ก็เรียนขอความร่วมมือพวกเรานะครับ